แบตมินตันของไทยนะครับก็รับวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วนะครับ
เพื่อเตรียมเข้าแข่งขันรายการสำคัญในปีนี้นะครับ
คุณหญิงปัธมาลีสวัสตกูลนายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็เปิดเผยว่าสมคมได้รับความอนุเคราะห์จากกระทรวงสาธารณสุข
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทยในการจัดหาวัคซีน
ป้องกันโรคโควิดสิบเก้าสำหรับนักกีฬาไทยเพื่อเตรียมความพร้อม
ก่อนเดินทางไปแข่งขันเก็บคะแนนสะสมโคต้าไปโอลิปิกสามรายการที่เหลือ
รวมถึงรายการสำคัญคือโอลิมปิก สองพันยี่สิบ วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมถึงวันที่ แปด สิงหาคมนี้นะครับ